ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องตามความคืบหน้าต่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
คือหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสพบ้านแยงที่จังหวัดพิศนุโลก
ได้รับแจ้งว่าไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในป่าย่าข้างทาง
ผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณสี่สิบปีได้นะคะ
แต่สภาพศพเนี่ยสิคะมันน่าสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
สภาพศพของผู้ชายคนนี้เสื้อเนี่ยมีแต่ว่าท่อนล่างเนี่ยค่ะมีกางเกงยีนกับกางเกงใน
ถกถอดมาอยู่ที่ข้อเท้าครับแล้วก็ที่คอเหมือนถูกรัดด้วยนะคะ
มีบาดแผลที่แก้มด้วยมีถุงดำคลุมเอาไว้ที่หัวอีก
นี่ค่ะคือวันนี้ตำรวจสพบ้านแยงก็ต้องขยายผลเพิ่มว่า
เกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้คือใคร
ทำไมถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแล้วก็เอาศพมาทิ้งเอาไว้ข้างทาง
ตำรวจสพบ้านแยงคุยกับนายแดงและนายนครคนที่พบศพ
เพื่อจะถามรายละเอียดเพื่อที่จะคลี่คลายคดี
เพราะว่าเบื้องต้นตอนพบศพคือยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าศพนี้คือศพของใคร
นายแดงบอกว่าคุยกับตำรวจเรียบร้อยตำรวจคุยทั้งสองครั้งนะ
เพราะว่าเป็นคนที่พบศพนายแดงบอกผมไม่ได้กังวลว่าผมจะเป็นผู้ต้องสงสัยหรืออะไรนะ
ผมบริสุทธิ์ใจจริงถ้าผมไม่บริสุทธิ์ใจคงไม่แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
นายแดงบอกว่าคือหลานชายอะคือนายนคร มาบอกว่าเจอศพอยู่ในพงหญ้าข้างทาง
นายแดงก็วิ่งเข้าไปดูเห็นกับตาว่าเออศพจริงก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
แดงบอกว่าคนตายคงดนจิตโดนใจอะไรนั่นแหละให้ไปเจอศพ
เพราะว่าอยากจะให้ญาติตามหาตัวผู้ก่อเหตุละมั้ง
นายแดงบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนายนครหลานชายกับตัวนายแดงเองไม่ไปตรงนั้นด้วยซ้ำนะคะ
ตรงจุดที่พบศพไม่เคยเดินไปด้วย
แต่เมื่อวานนี้ยังไงก็ไม่รู้นายนครอยากจะไปตัดไม้ไผ่
มามัดข้าวที่เพิ่งเกี่ยวก็เดินไปเส้นทางตรงนั้นเดินไปเรื่อยเดินไป
เรื่อยอ้าวเหลือไปเห็นศพคนอยู่ในพงหญ้า
แต่ว่าตอนแรกลุงแดงก็ไปดูศพใช่ไหม
คือเห็นจริงมั่นใจแล้วมั่นใจว่าเป็นศพ
ได้ยินหลานพูดอย่างนี้ผมก็เลยตั้งงั้นต้องไปดูก่อน
การตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกและชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคหกก็ประชุมเพื่อวางแผนคลี่คลายคดีนะคะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง
ประสานผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่และอำเภอเขาคอ
ประกาศตามหาว่าในพื้นที่มีใครหายไปบ้างไหม
มีบุคคลศูนย์หายบ้างหรือเปล่า
ตอนนี้ก็สั่งให้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามถนนที่อยู่ใกล้
จุดที่พบศพอะนะคะก็หาเบาะแสค่ะ
ใครเอาศพนี้มาทิ้งตรงนี้
มีรถอะไรต้องสงสัยคันไหนขับผ่านมาตรงนี้บ้างไหม

ตำรวจบอกว่าหลายประเด็นเลยนะคะ
อาจจะเป็นเรื่องชู้สาวเรื่องยาเสพติด
เรื่องความขัดแย้งกับผู้มีอิทธิพล

แต่ประเด็นสำคัญที่ต้องรีบดำเนินการคือ
ต้องรู้ก่อนค่ะว่าผู้เสียชีวิตคือใคร

ต้องตรวจสอบให้ได้ว่าผู้เสียชีวิตคือใคร

บอกว่าแถวนี้เคยมีเหตุการณ์
ฆ่ากันแล้วเอาศพไปทิ้งข้างทางมาแล้วนะ
แต่นานมากแล้วสามสิบกว่าปีแล้ว
รับว่าตกใจมากที่มีศพตรงนี้
เพราะตรงนี้เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเขาก็ใช้สัญจรกันไปมา
เชื่อว่าอาจจะฆ่าที่อื่นแล้วก็เอาศพมาทิ้งตรงนี้หรือเปล่า

ทีมข่าวของเราก็พยายามจะหาข้อมูลนะคะ
ก็ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
ผู้เสียชีวิตน่าจะไม่ใช่ชาวไทยมงค์
เพราะว่าส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาคริสต์
เพราะว่าศพนี้มีพระห้อยคออยู่
คนแถวนั้นจะนับถือศาสนาคริสต์กันซะเยอะค่ะ
แต่ว่าศพนี้มีพระแล้วก็มีประหลัดขิกผูกไว้ที่เอวด้วยนะคะ
คือชาวไทยใหญ่ที่เป็นชาวไทยมงค์เนี่ย
เขาก็จะไม่สวมใส่ลักษณะแบบนี้
แล้วก็ได้เป็นด้ายสีผูกอยู่ที่ข้อมือ
ชาวไทยมงค์เขาก็ใส่กันบ้างเพื่อป้องกันผีสาง

ก็เลยไม่แน่ใจว่าใช่คนในพื้นที่เป็นชาวไทยมงค์หรือเปล่า
สรุปแล้วก็คือยังไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยซ้ำครับ